เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรสินนะฮะ
วันนี้ตำรวจช่วงสายสายนะครับ

มีการพบผู้เสียชีวิต

อยู่ในพื้นที่ตำบลนิคมห้วยพึ่ง

อยู่ที่ข้างสระน้ำสภาพก็คือ
สวมเสื้อนุ่งกางเกงยีน

แล้วก็มีสักลายรูปต่างเต็มตัวเลย

คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่วัน

ทำให้ทราบว่าผู้ตายชื่อว่านายพนม

เป็นชาวบ้านที่ตำบล

สภาพศพมีบาดแผลถูกตี
ด้วยของแข็งเข้าที่ใบหน้าข้างขวา

จากการถูกตีด้วยของแข็งด้วย

ชาวบ้านไปแจ้งก็เลยมาตรวจสอบนะครับ

ก็สามารถที่จะควบคุมตัว

คือนายระนองประเสริฐสังอายุ๓๒

แล้วก็เป็นคนในหมู่บ้านอยู่
หมู่บ้านใกล้กับผู้ตาย
ก่อนเกิดเหตุมีพยานเห็นสองคนนี้

ญาติก็ไปแจ้งความคนหายไว้ด้วย

ที่สุดแล้วมาพบกลายเป็นศพนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งสองคนสารภาพว่า

ที่ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ชี้จุดเกิดเหตุ
ทั้งสองคนสารภาพแล้วก็บอกว่าสาเหตุที่ทำลงไปเนื่องจากโกรธแค้นผู้ตาย
มาขโมยอุปกรณ์ทำมาหากินพวกเครื่องมือต่างที่เขาต้องใช้ในการตีเหล็ก
ก่อนเกิดเหตุขณะขี่รถจักรยานยนต์อยู่เห็นผู้ตายยืนอยู่หน้าบ้าน
ก็จอดรถแล้วก็ลงไปถามว่าไอ้เครื่องไม้เครื่องมือของเขาทั้งหมดเนี่ยที่ขโมยไปเนี่ยเอาไปไว้ไหน
เอาไปซ่อนไว้ที่ไหนเพราะว่าเอาไปหลายอย่างเขาต้องใช้ทำมาหากิน
แต่ว่าผู้ตายก็ไม่ยอมบอกนะคือบอกเหมือนกันแต่ว่าบอกว่าอยู่ตรงนู้น
เขาก็พาไปหาพาไปหาก็ไม่เจอหายังไงก็ไม่เจอ
ทั้งถังเหล็กหินทั่งตีเหล็กค้อนปอนก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายยืนอยู่
เอาไปหรือเปล่าผู้ตายก็พาไปดูตรงนู้นตรงนี้แต่ก็ไม่เจอสักที
ก็เลยโมโหนะครับ ก็เลย ทำร้ายจนเขาเสียชีวิตนะ
ผู้ตายเนี่ยทางผู้ต้องหาบอกว่าได้อุ้มตัวขึ้นจักรยานยนต์ไป
ถึงกลางทุ่งนา หลอกให้หาหลายจุดจนหมดความอดทนรุมซ้อม
แล้วใช้ท่อนไม้ไผ่จากรั้วของชาวบ้าน ฟาดไปที่ศีรษะผู้ตายสองครั้ง
ตีไปที่ท้องหนึ่งครั้งจนแน่นิ่งแล้วนำตัวไปข้างสระน้ำ
เอาน้ำมาล้างหน้า แล้วพบว่าผู้ตายเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยทิ้งศพเอาไว้แล้วแยกย้ายกันหนีกลับบ้าน
ของหมอนี่ แล้วของของเจ้าก็รักเลี้ยงนะครับ
บอกบอก เครื่องมือ สร้าง แล้ว เครื่องมือช่างครับ
ยังเนี่ยคือมือ ปากกา บอกมาบอกมา
ครับปากกาจับเหล็กแล้วก็ หน้าทางที่วางวางรองตีเหล็กครับ
ก่อนก่อนกับปั๊มน้ำน้ำอีกครับ

มีดตีผ้า ก็
คดีนี้นะครับทางพันตำรวจเอกอรุณรัฐศรีเชียงสาภูมิกับการสพห้วยพึ่ง
บอกว่านายพนมผู้เสียชีวิตนั้นไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งนะฮะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการขออนุมัติหมายจับในข้อหารักทรัพย์ที่ร่วมกับพวกอีกสองคน
หลังจากถูกแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้
ซึ่งผู้ที่มาแจ้งความดำเนินคดีก็คือหนึ่งในผู้ต้องหาแหละ
มาแจ้งความเอาไว้ว่าไปขโมยของของเขาแต่นี่ก็มาใช้สารเตี้ยนซะก่อน
พอถามเขาแล้วเขาไม่บอกหาไม่เจอก็รุมซ้อมเขาจนตายนะครับ
ซึ่งนายโชคชัยกับนายระนองที่ถูกจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็เรื่องของการกักขังหน่วงเหนียวด้วย
คือคุณโกรธแค้นยังไงคุณก็ใช้วิธีอย่างนี้ไม่ได้ นะคะ